บอกเลยนะคุณผู้ชมกับการแข่งขันนี้มันสนุกสนานมาก
แต่ก่อนที่จะไปดูผมอยากให้ทั้งสองคนได้ลองฟังเสียงนี้
เงียบหูมาลองฟังกันดู

ฟังไปดูสินะว่ามันเป็นเสียงอะไร
มาไหมมาไหม เฮ้ย

คุณพอจะนึกออกไหมนี่มันเสียงอะไร

นี้เลยอะ มันมันหลายเสียงผสมผสานกันคุณ
เหมือนเสียงหมูเหมือนเสียงกลองฟังไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่ค่ะ
เพราะฉะนั้นสงสัยแล้วอยากจะรู้มันคือเสียงอะไร
แล้วเป็นการแข่งขันอะไรอยู่ที่จังหวัดตรัง

เขาแข่งขันทำเสียงหมู หมูอู๊ดอู๊ดอะ

ใช่ใครทำเสียงหมูได้เหมือนแล้วลีลาดีที่สุด

ไม่ธรรมดากับงานนี้
งานเทศกาลหมูย่างและขนมเค้กเมืองตรัง

สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ตรังเขาดังไง

ย่างเมืองตรังคุณเคยได้ยินไหม?
ดังจะตายคุณ

เป็นการแข่งขันเรียนแบบเสียงของหมู
โอ้โหแล้วงานนี้นะคัดเฉพาะสาวด้วย
เอาเฉพาะสาวมาทำเสียงหมู
ดูสิว่าใครจะทำเสียงหมูได้เหมือนกว่ากัน
คือแต่ละคนเขาก็มีเสียงมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไปอะเนาะ

ผมไม่แน่ใจว่ามาทำเสียงหมู

แล้วสองสาว ชิสาแอนใบตอง ช่วยฟังหน่อย จ้ะ จ้ะ

เหมือนโอ้โห

ไม่เหมือนเหมือนแม่นาคอะ

แล้วเขา เสก ข้าวสาร โดนข้าวสาร เสก เป็นลูกหมูไงคุณเสียงก็เลยเล็ก
ช่างจินตนาการ ดิฉันจินตนาการล้ำเลิศ เนี่ยเสียง
ไม่คนนี้ก็ได้รางวัลปลอบใจคือเสียงมันอาจจะโหย

หมูที่กำลังดิ้นรน วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งเล่นอยู่ คือมันก็แปลกดีกับการ

จมูก เออมันจะคล้ายๆหน่อยเขาก็เลยได้รับรางวัลไป อันนั้นเสียงกรน
เสียงกรนเสียงกรนน้องใบตองเอ้า
ก็ขอแสดงความยินดีด้วยส่วนคนอื่น
เขาก็ได้รับรางวัลปลอบใจกันไปเพราะว่าใครที่ได้ขึ้นมาในการแข่งขันครั้งนี้
ต่อให้ไม่ชนะก็ควรจะได้รางวัลไป

คุณผู้ชมครับที่จังหวัดตรังก็ถือว่าขึ้นชื่อนะเรื่องของหมูย่างเมืองตรัง ค่ะหมูย่างเมืองตรัง

เพราะฉะนั้นถ้าไปที่จังหวัดตรังก็ควรจะพกตรังไปด้วย
เพื่อที่จะไปซื้อเค้กซื้อหมูย่างเมืองตรัง
ทานกันให้อร่อยจังเลย
ของเขาอร่อยเยอะนะอย่าลืมพกตรังเดี๋ยวดิฉันซ้อมก่อน
เดี๋ยวจะไปฝึกแข่งขันอะไรนะทำเสียงหมู เออ

อันนั้นกรนหรือเปล่า อันนี้หมู
อันนี้หมูไม่ใช่ปลาทู ทำไง

จังนะนี่ฉันเห็นเขาทำแล้วอยากรู้ไงว่ามันจะต้องใช้
แบบไหนวิธีการออกเสียงเปล่งเสียงยังไง
เนี่ย ปกติเรานึกถึงหมูเราจะได้ยินเสียงอู๊ดอู๊ดอีดอีดไง เสียงมันจะประมาณ
แต่อันนี้คือเสียงจริงมันจะต้องมีเสียงแบบ คึกออกมาอย่างนี้ อย่าทำบ่อย

เพราะว่าเดี๋ยวเสมหะมันจะติดคอ
เสียงหมูไม่เหมือนเท่าไหร่แต่หน้าหมูเหมือน
ไม่ต้องทำ